เดือดร้อนเลยชาวนา

ฝูงลิงเหรอ ลบบุรีเนี่ย ฝูงลิง
ฝูงลิงลบบุรี ลบ คิดว่าลบบุรี
รัวชัดไฟฟ้าเสียบป่ะเสียบทั้งคนเสียบทั้งลิงห้ามหรูแบบนี้อะค่ะ
ช็อตไฟฟ้าเสี่ยงป่ะเสี่ยงทั้งคนเสี่ยงทั้งลิงคาบอยู่แบบนี้อะค่ะ ทำไงดีอะคุณผู้ชมหน่วยงานต้องช่วยไหมอะดูข่าวนี้แล้ว โอ้
ช่วยกันหาทางออกหน่อยว่าจะยังไงดีนะคะฝูงลิงเนี่ยจากป่าดอนปู่ตา
อยู่ใกล้กับทุ่งนาของชาวบ้านบ้านเตาไหที่ตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วของ
ของของยโสธรนะ ทีเนี้ย บุกเข้าไปกัดกินรวงข้าวในทุ่งนา ครับ
แล้วมันยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวอะแต่ว่าพอมากัดกินแบบนี้มันก็ทำให้
ได้รับผลกระทบเดือดร้อนชาวนาที่นี่เขาต้องกั้นเป็นรั้วลวดหนาม
ปล่อยกระแสไฟรอบแปลงนาของตัวเองป้องกันไงไม่ให้ฝูงลิงมันไปกัดข้าวเนี่ยเห็น
ไหมเสาที่ปักอยู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สลับสับเปลี่ยนเวรยามกันไปนั่ง
เฝ้านาข้าวตัวเองเอาหนังสติ๊กคอยไล่ยิงฝูงลิงอะ เราคุยกับคุณตาจุนมณีค่ะ
คุณตาเล่าให้ฟังบอกว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบเดือดร้อนจากฝูงลิงมันออกมาจากป่าไง
แล้วก็มากัดรวงข้าวจนได้รับความเสียหายหนักเลยเนี่ยจะมากินรวงข้าวประจำแหละ
ทุกปีเลยนี่นะ ใช่แล้วก็เนี่ยลอยอยู่อย่างเงี้ยโอ้นี่ไงต้องใช้หนังติ๊กยิง
เล็งแล้วก็ยิงเล็งแล้วก็ยิงถ้าเกิดไม่มานั่งเฝ้าเหรอโอ้โห
ไม่มาเอาหนังสติ๊กไล่ยิงก็เหรอมันมากันแบบบางทีจะเกือบร้อยตัว
ลงไปกัดกินข้าวแบบนี้ค่ะทีนี้เรื่องของการทำรั้วลวดหนาม
ปล่อยกระแสไฟที่รอบนาเนี่ยแม้ว่าจะไม่คือถามว่า
มันป้องกันลิงได้ดีแหละแต่ว่ามันเสี่ยงไหมมันเสี่ยง
เพราะอะไรบางทีชาวนาเองผู้เท่าผู้แก่ด้วยเนาะ
มานั่งเฝ้านาข้าว ใช่ หรือคนไม่รู้นะ
ไปหา นกหาหนูอะ แล้วถูกไม่ใช่แค่คนด้วยลิงเองอะ
คือเราก็ไม่ได้อยากที่จะฆ่าจะแกล้งเขาถูกไหม
แต่ชาวนาบอกว่าไม่มีทางเลือกแล้วถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนี้
ก็ถึงวันเก็บเกี่ยวคงไม่เหลือข้าวให้เก็บเกี่ยวแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหน่วยงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จริงอยากให้มาช่วยดูแลมันเป็นทุกข์ของชาวบ้าน
แล้วมันเกิดแบบนี้ต่อเนื่องทุกปีทุกปีหลายปีแล้วด้วย
เราจะจัดการปัญหานี้ยังไงคนกับลิงจะอยู่ด้วยกันได้
แล้วจุดตรงกลางจุดสมดุลมันจะอยู่ตรงไหน
นี่ดูสิคาบคาปากอยู่แบบนี้ คือถ้าปัญหาแบบนี้เนี่ย
คือลิงไม่มีอาหารแหละ ชัดเจนแต่ กระทรวงเกษตรดีหรือกระทรวงทรัพย์ดีครับ
มาสองกระทรวงเลยละกันมาแก้ปัญหาให้ชาวบ้านหน่อย
บอกว่าไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นหลายฤดูทำนามาแล้ว
ที่เป็นแบบนี้ฮะเอามาช่วยหน่อยนะครับฝากสองกระทรวงเลย